เรื่องของซีเกมมีหลายด้านนะครับที่ให้ได้พูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมของทางเจ้าภาพฟิลิปปินส์นะครับ
รวมไปถึงกีฬาที่หลายคนนั้นมุ่งเป้าที่จะรอดูก็คือการแข่งขันฟุตบอลนั่นเองนะครับ
ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับลงเล่นไปแล้วเนี่ยก็ผ่านไปสองเกมนะครับ
แต่ว่าในเกมนั้นมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สร้างประเด็นขึ้นมาหลังจากที่มีสื่อนั้น
จับได้ว่าเป็นสื่อของเวียดนามนะครับ
ซึ่งพอภาพนี้มันถูกเผยแพร่ออกมามันก็ถูกมองว่าเอ๊ะแบบนี้มันเป็นการเสียมารยาทในเกมกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก
และทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปสื่อมวลชนไทยและชาวไทยที่ติดตามเห็นอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
ก็วิภาควิจารณ์เป็นอย่างมากถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
คือทีมชาติไทยเนี่ยเคยถูกสื่อของเวียดนามนะครับแอบถ่ายภาพการฝึกซ้อมแบบปิดจากมุมสูงมาแล้ว
รวมไปถึงเคยถูกสื่อของมาเลเซียก็แอบถ่ายการซ้อมแล้วก็ไปเผยแพร่ในสถานีโทรทัศน์ของทางมาเลเซียอีกด้วยในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ไปต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลหญิงในซีเกมนะครับสายบีเวียดนามแชมป์เก่าลงสนามนัดที่สองครับฟอร์มดีจริงๆครับเอาชนะอินโดนีเซียเป็นแบบขาดลอยเลยนะครับหกประตูต่อศูนย์
ครึ่งแรกครับเวียดนามปูพรมถล่มไปถึง สามศูนย์ นะครับได้ประตูจากเหงียนทุยดุงนาทีที่ เก้า และเหงียนทีวานเหมาสองลูกนาทีที่ สิบสี่ และ สิบเก้า ครับ
จากนั้นนะครับในครึ่งเวลาหลังนักเตะสาวเวียดนามยังบวกเพิ่มอีกสามประตูนะครับจากฮุนูชูทีทำสองประตูนาทีที่ห้าสิบและหกสิบและปิดท้ายด้วยเหงียนทุยดุงนาที พระประตูที่สองนะครับในนาทีที่แปดสิบสี่นะครับก็จบเกมนะครับเป็นทางด้านเวียดนามครับที่ชนะไปแล้วหกประตูต่อศูนย์ในเกมนี้นะครับก็เวียดนามมีสี่คะแนนครับส่วนนักเตะสาวไทยมีหนึ่งแต้มจากผลเสมอเวียดนามหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดสุดท้ายวัน
ที่สองธันวาคมนะครับต้องชนะอินโดนีเซียด้วยผลต่างมากกว่าหกประตูจึงจะคว้าแชมป์กลุ่ม บี นะครับ